วันนี้วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด วันที่ หนึ่ง หวยออก
มาดูเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภตัวเลขกันหน่อย คุณจะให้โชคเหรอคะ?
มาดูกันหน่อยที่โคราชมีแม่วัวตั้งท้องแล้วมันคลอดก่อนกำหนด
คลอดมาห้าตัวลูกแฝด แต่มันตาย แต่ชาวบ้านเนี่ยแหม่
ทั้งทีนะวัวออกลูกห้าตัวแล้วมันตายมันก็เป็นความเชื่อ
ความประหลาดใจก็เลยแห่ไปดูนี่ก็เลยไปตีกันเป็นเลขต่างนานา
เพราะว่าอีกสองวันหวยออกคุณผู้ชมนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านของนายสุทัศน์ สะไทยสงฆ์หมู่ที่สิบเก้า
ตำบลตลาดไซอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
มีแม่วัวตัวนี้แหละตกลูกออกมาเป็นแฝดห้าตัวเลย
แต่ว่ามันคลอดก่อนกำหนดอายุคันเจ็ดเดือนซึ่งปกติแล้วเนี่ย
กำหนดตั้งท้องจะประมาณเก้าเดือนกว่ากว่าก็ทำให้ลูกวัวทั้งเก้า
ทั้งห้าตัวที่เกิดใหม่ตายทุกตัวโดยเป็นเพศผู้สามตัว
เพศเมียสองตัวรวมเป็นห้าตัวนะครับนะฮะภายนอกลูกวัวทุกตัว
วัยวะครบสมบูรณ์ดีต่อมาชาวบ้านก็ทราบข่าวก็ต่าง
เดินทางไปดูซิไปดูซากของลูกวัวแฝดห้าตัวกันโอ้โห
ไปกันเยอะทีเดียวพร้อมกับไปดูซิเอ๊ะ
มันจะมีเลขอะไรยังไงจะมีโชคลาภหรือเปล่า

นำไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเสี่ยงโชคกันหน่อย
นะครับนายสุทัศน์เจ้าของวัว
บอกว่าซื้อแม่วัวมาจากพ่อค้าวัวในหมู่บ้าน
ตั้งชื่อให้คือเจ้าขาวอายุแค่ประมาณสองปีเสร็จ
ขณะที่ซื้อมานั้นวัวกำลังตั้งท้องอยู่ประมาณสี่เดือน
เป็นท้องแรกของแม่วัวตัวนี้
ซึ่งเจ้าของเดิมก็ใช้วิธีการผสมแบบธรรมชาตินะครับ
จนกระทั่งก่อนตกลูกเนี่ยเจ้าขาวมีอาการแปลกคล้ายกับมีอาการจะตกลูก

แต่ปรากฏว่าเจ้าขาวมันคลอดลูกออกมาซะก่อนที่ทางด้านของสัตวแพทย์จะมา
รอบแรกเนี่ยคลอดแฝดออกมาก่อนสามตัวต่อมาก็คลอดออกมาอีกสองตัวรวมเป็นห้าตัว
แต่เนื่องจากว่าอายุคันไม่ครบกำหนดลูกวัวก็ตายทั้งหมดห้าตัวนะครับ

บ้านเลขที่หรือเปล่าจำนวนของลูกวัวหรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกัน
สงสารแต่เจ้าของวัวนั่นแหละลูกวัวตายไปตั้งห้าตัวเนาะ ใช่ครับ

พักกันครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าจะพาไปดูเหตุเตือนใจกันหน่อยคุณผู้ชม
หยิบจะจับจะถือของอะไรเนี่ยจับให้มันมั่นนะคะ